ในช่วงนี้พูดถึงเรื่องของโควิดค่ะ
สถานการณ์ตัวเลขที่เราต้องรอดู

อยู่ที่ หกพันห้าร้อยสิบเก้า ราย

แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศ หกพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ราย
แล้วก็ติดเชื้ออยู่ในเรือนจำ ห้าสิบห้า ราย
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตในช่องสีเหลือง
วันนี้ ห้าสิบสี่ ราย รวมผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ย สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
แล้วอีกช่องหนึ่งที่ต้องดูก็คือช่องสีเขียวค่ะ
สำหรับคนที่หายป่วยแล้วก็กลับบ้านได้

การหายป่วยแล้วก็กลับบ้านน้อยกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้ออีก

พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เรารายงานกันอยู่ ห้าพัน กว่า หกพัน กว่า ครับ
เป็นแบบนี้ทุกวันเราคิดว่าเยอะแล้ว
แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้
เพราะว่าเรื่องนี้ทางคุณหมอสมิทศรีสน
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกต
แล้วก็โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าจะมาเล่าให้ฟังในฐานะแพทย์นิติเวช
เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดในกรุงเทพว่ามันหนักมากขนาดไหน
คือคุณหมอไปสวอปตรวจจากศพ
แล้วเจอผลที่เป็นบวกหรือว่าผลติดเชื้อโควิดเยอะมาก
อย่างย้อนไปเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
คุณหมอไปตรวจศพสี่ราย
รายหนึ่งอายุมากแล้วรู้แน่นอนเลยว่าเป็นโควิด
อีกสามรายนะคะคุณหมอบอกว่าสวอปแล้วแล้วก็ปรากฏว่าผลเป็นบวกหมดเลย
นี่ขนาดวันเดียวเนี่ยนะคะแล้วก็ในเขตที่โรงพยาบาลรามารับเท่านั้น
ทีนี้โดยรวมที่คุณหมออยู่เวรมา
จะเจอเชื้อก็จะเป็นคนที่อยู่ในชุมชนแออัดที่แออัดมาก
และสถานที่ทั้งหมดก็จะมีประวัติ
ว่าคนในนั้นติดเชื้อโควิดแล้วหลายคน
มีอยู่รายหนึ่งค่ะผู้เสียชีวิตรายหนึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง
คือญาติพาเชื้อโควิดมาติดญาติก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นโควิด
ซึ่งอันนี้เป็นคุณหมอเล่าถึงเรื่องของการทำงาน
หลักสรุปแล้วคุณหมอจะบอกว่าสถานการณ์มันหนักมาก
ผู้ป่วยกับคนตายที่เห็นทุกวันนี้มันไม่ใช่ตัวเลขจริง
ส่วนคนเสียชีวิตก็มีเยอะกว่านี้

คุณหมอบอกด้วยนะคะว่าจุดประสงค์ที่คุณหมอจะโพสต์เนี่ย
แล้วก็ถ้าเกิดใครได้โคต้าในการฉีดวัคซีนหมอบอกว่าฉีดไปเลยนะ
ถึงแม้จะไม่ใช่วัคซีนที่ดีที่สุดแต่อย่างน้อยมันช่วยป้องกันได้
ใช่ครับซึ่งแน่นอนตามที่ข้อมูลที่ออกมา
คนติดเชื้อ ห้าพัน หกพัน หรืออาจจะมากกว่านี้
แล้วก็มีข้อเสนอเรื่องของการล็อกดาวน์ออกมาอีกนะครับ
วันนี้เมื่อช่วงเช้าเนี่ยที่ธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ท่านพลเอกนัทพงศ์นาคพาณิชย์นะครับ
ท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมชนะครับ
ฐานะเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ท่านก็บอกว่าก็มีการพูดถึงเรื่องของข้อเสนอให้สวบคอล็อกดาวน์ซะ
จากตัวเลขผู้ติดเชื้อมันสูงขึ้น
ตอนนี้ท่านเองก็บอกว่าได้ยินเหมือนกันแหละนะฮะ

แล้วก็รับฟังความเห็นจากทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขซะก่อนนะ
ซึ่งต้องดูให้รอบด้านถ้ามีความจำเป็นก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า
จะมีการประกาศเรื่องของการล็อกดาวน์หรือเปล่า
ใช่ค่ะก็เรื่องนี้เนี่ยนะคะจริงก็สอดคล้องกับที่ทาง
ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทร
ซึ่งเป็นรองประธานคณะที่ปรึกษาศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด
คุณหมอก็ออกมาพูดจริงก็ค่อนข้างจะชัดเจน
ว่าตอนนี้ถือว่าสำหรับตัวคุณหมอคิดว่าเข้าสู่ระลอกสี่แล้ว
เพราะว่าเชื้อเดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดีย
มันมีคนติดเชื้อมากขึ้นโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็สองก็คือคนที่ติดเชื้อหาแหล่งกำเนิดไม่ได้
ไม่รู้ว่าติดมาจากไหนแล้วก็ตัวเลขของผู้ติดเชื้อมันเยอะมากขึ้น
เพราะฉะนั้นจากสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะเข้าสู่ระลอกสี่ได้ แล้วใช่ ครับ